ที่กำลังจะผ่านพ้นไปนะครับเราสรุปกันหน่อยเพราะว่า
เหรียญเงินครั้งแรกในประติศาสตร์ของเราแล้วก็
ผลงานในรอบปีก็ทำให้อันดับโลกของเราขยับขึ้นมาสองอันดับครับ
ในปีที่ผ่านมานะครับทีมวอเล็กบอลสาวไทยเนี่ยออกสตาร์ทเก็บตัวเร็วครับ
ตั้งแต่ในช่วงปลายปี สองพันหกสิบ แล้วก็ต่อเนื่องมา
มีโปรแกรมสำคัญนะครับทั้งวอเล็กบอลเนชั่นส์ลีกซึ่ง
ปีนี้ก็แข่งขันกันถึงห้าสนามแล้วไทยก็เป็นเจ้าภาพสองสนามด้วยกัน
เป้าหมายคือติดหนึ่งในสี่ตามมาตรฐานในเอเชีย
แต่ว่าสาวไทยนั้นสามารถชนะทั้งเกาหลีใต้ญี่ปุ่น
ซึ่งเป็นคู่ปรับสำคัญได้และทะลุเข้าสู่รอบชิง
แต่ว่าต้านจีนซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
ในเวลานั้นไม่ไหวนะครับได้เหรียญเงินมาครองแต่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
จากนั้นก็กลับมาคว้าอันดับสามในศึกวอเล็กบอลชิงแชมป์เอเชียในรายการ
เอ บี ซี คัพที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งรายการนี้สมาคมเนี่ยใช้เป็น
เกมอุ่นเครื่องนะครับก่อนที่จะเดินทางไปแข่งขันชิงแชมป์โลก
ซึ่งก็เป็นรายการที่เก็บคะแนนสะสมและมีผลต่อการจัดอันดับโลก
ในการคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ในปีหน้าด้วย ส่วนผลงานในรายการชิง
โลกสาวไทยเนี่ยผ่านเข้ารอบสองด้วยผลงานชนะสามแพ้สองจบที่สิบสาม
เก็บมาได้สามสิบหกคะแนนขยับอันดับโลก ของทีมไทยเนี่ยนะครับ
จากอันดับสิบหกมาอยู่ที่สิบสี่ก็ส่งผลให้ในรอบคัดเลือกโอลิมปิกสองพันยี่สิบ
พบกับเซอร์เบียอันดับหนึ่งของโลกเปอร์โตริโกอันดับสิบสามของโลก
แล้วก็คิวบาร์อันดับที่ยี่สิบห้าของโลกครับ